หนุ่มกันนพัฒน์นักร้องหนุ่มเสียงดีนี่แหละ

ล่าสุดนะคะหนุ่มกันขอเดินทาง
ไปที่โรงพยาบาลตำรวจนำสิ่ง
ไปบริจาคเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของเขาด้วยค่ะ
เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำ
วันคล้ายวันเกิด ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี
ซึ่งในปีนี้นักร้องนักแสดงหนุ่มกันนพัฒน์

รวมตัวกับเหล่าแฟนคลับและครอบครัว

โดยการนำสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน

ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่
พร้อมทั้งมอบเงินให้กับโรงพยาบาล

เป็นกิจกรรมที่ตั้งใจทำเป็นประจำทุกปี
เพื่อส่งต่อน้ำใจให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน

ก็ได้เดินทางมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี

ก็รู้สึกมีความสุขมากขึ้นเป็นสองเท่าค่ะ

แล้วก็เอาสิ่งของนะครับผมจำเป็น
สิ่งของประจำวันมามอบให้กับพี่ๆตำรวจ
ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับผม
แล้วก็ มีจำนวนเงินจำนวนเล็กน้อยที่มามอบให้กับ
พี่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับผม
แล้วก็จะมีจำนวนเงินอีกก้อนหนึ่ง
ที่มอบให้กับทาง มูลนิธินะครับ

เพราะว่าจริงคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ค่อยได้มาเจอกันเท่าไหร่
ก็ให้เป็นเด็กดีนะคิดดีทำดีนะคะ
อย่าใช้อารมณ์นะอารมณ์นี้สำคัญที่สุดนะครับ
ห่วงเรื่องอารมณ์เขานะคะ

ก็หกเจ็ดปีแล้วที่ที่ทำงานอยู่ตรงนี้
ก็เชื่อว่าทั้งประสบการณ์ทั้งความคิด
ความเป็นผู้ใหญ่ของเขาเนี่ยก็คงจะ ไม่ค่อยไม่ค่อยห่วงอะไรมากแล้วนะ
ส่วนการเตรียมงานพิธีอุปสมบท
ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้
หนุ่มกันเผยว่าได้มีการเข้าไปกล่าวลาอุปสมบท

รวมถึงเพื่อนพ้องนักแสดงรุ่นพี่
ซึ่งเจ้าตัวตั้งใจจะใช้ชีวิตศึกษาพระธรรม
อยู่ในร่มกาสวพัฒน์เป็นเวลา สิบห้า วัน
ที่วัดในจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิด
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้านคุณพ่อคุณแม่ต่างก็เป็นปลื้ม
กับความตั้งใจของลูกชายในครั้งนี้ค่ะ
เดินสายลานะครับลาอุปสมบทกับผู้ใหญ่ต่างๆ
แล้วก็ผู้มีพระคุณต่างในวงการบันเทิง
แล้วก็ผู้มีพระคุณที่เราได้เคย เอ็นดู

ท่องมาระยะหนึ่งแล้วครับเพราะว่าบทยาวอยู่เหมือนกัน

บวชสิบห้าวันคือเริ่มบวชที่วัดโพธารามนะครับ
ที่ตำบลบางงามอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
ก็เป็นวัดที่ ใกล้บ้านเกิด
เพราะว่าอยากจะวัดบวชวัดที่อยู่ใกล้คุณพ่อคุณแม่
ผมตั้งใจไว้ตั้งแต่เรียนจบว่าอยากจะบวชให้พ่อแม่

แต่ว่าด้วยทามมิ่งต่างของงานต่าง
ว่าเวลาที่ไม่ลงตัวก็เลยได้บวชในช่วงปลายปี
แล้วก็ถือเป็นการบวชที่จะขอนำเป็นพระราชกุศล
ให้กับในหลวงราชการที่เก้าด้วยครับผม

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความประพฤติดีหมดทุกอย่าง
ทำหน้าที่ลูกผู้ชายแล้วนะคะทั้งทำงานเรียนจบ

เมื่อไหร่จะแต่งถ้าทางสาวคนไหนมาคบนะ